คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อเรื่องของเจ๊บัวบานที่ขอนแก่น
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าคลิปนี้มันกลายเป็นข่าวใหญ่
ถึงขั้นพี่หนุ่มกัญชัยเชิญมาออกรายการโหนกระแส
เมื่อวานดูคลิปกันไปแล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
เจ๊บัวบานสาวประเภทสองกำลังถวายพระทหารให้กับท่านเจ้าอาวาส
วัดเจริญวารีที่ขอนแก่นแต่ล้ม ถาดเถิดอาหงอาหารเข้าท่านเจ้าอาวาสเต็มๆเลย ล้ม
ทั้งถาดทั้งอาหาร จนท่านก็ปวดแสบปวดร้อนเธอบอกสะดุดล้ม
เมื่อวานเจ๊บัวบานยืนยันว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ก็ต้องบอกเจ๊ตรงว่าเมื่อวานเล่าข่าวไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
คุณผู้ชมบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
เดี๋ยวตามเรื่องนี้ให้ต่อแต่ย้อนไปดูคลิปกันอีกทีดีไหมคะ

ว่าเป็นอย่างอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
อันดับแรกเอาหลวงตาไปหาหมอนะคะ
คะ

ญาติโยมอยู่เต็มศาลาอยู่เลยค่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้ญาติโยมเฮาอยู่เต็มศาลาอยู่
ค่ะ คุณตาค่ะคุณตาเป็นผู้อาวุโสดูด้วยนะคะ ดูด้วย
จัดการเด้อค่ะเมื่อวานเห็นว่ามันไล่สดตาล่องเจ้าเห็นบ่
จากคลิปนี้สิ่งที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นก็คือ
ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงทำไมเจ๊บัวบานไม่ขอโทษขอขมาท่านเจ้าอาวาสตั้งแต่ตอนนั้นเลย
พอล้มปุ๊บท่านโอ้โหโดนอาหงอาหารโดนถาดกระเด็นเข้าหน้าเนี่ยก็ควรจะขอโทษตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วทำไมมีคนถ่ายคลิปแบบเหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนรู้ว่าเจ๊จะล้มอะเหมือนรู้ว่าถาดมันจะหกใส่ท่านเจ้าอาวาส
คือตามคลิปนี้มันมีเสียงในคลิปใช่ไหมคะสุดยอดเลยค่ะเหมือนเสียงเชียร์เหมือนเสียงเชียร์
คนก็เลยสงสัยว่าเจ๊เอาจริงอุบัติเหตุจริงหรือเปล่าเนี่ยมันจริงเหรอ
แต่เจ๊ยืนยันวันนี้ก็ยังยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชม เจ๊บัวบานหรือนายกิจเหมรัตน์โพธิยาคำหอมอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ เทกระจาดใส่พระประเสริฐฐานุตโรอายุ หกสิบสอง ปี ท่านเจ้าอาวาสวัดเจริญวารีจังหวัดขอนแก่น ครับ
เจ๊บอกว่าเจ๊หน้ามืดอะค่ะเจ๊นอนน้อยเจ๊ก็เลยสะดุดไม่ได้ตั้งใจแต่คนไม่เชื่อก็เยอะนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสแจ้งความที่สพชนบทจังหวัดขอนแก่น
เมื่อวานนี้ที่เล่าไปท่านเจ้าอาวาสบอกว่าจะยกโทษให้
ก็ต้องเอาเงินมาสามล้านเพราะเจ๊ทำให้ท่านอับอาย
แล้วมันแสบไปทั้งตัวเลยนะคะแกงเกิงอะไรเนี่ยหกโอ้โห
ท่านปวดหัวไม่หายเลยแล้วท่านก็อายุตั้งหกสิบสองแล้วเนี่ยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แต่ก็ต้องบอกตรงว่าทัวร์ลงเจ๊บัวบานจริง
เพราะหลายคนก็มองว่าต่อให้ท่านเจ้าอาวาสทำผิดทำถูกอย่างไรเนี่ย
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนให้คณะกรรมการของทางวัดตรวจสอบครับ
ก็ไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนี้
แต่เจ๊ก็ย้ำอีกว่าก่ออุบัติเหตุจะให้เจ๊ทำยังไง
มาออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วทีมงานของพี่หนุ่มกัญชัยก็วีดีโอคอลคุยกับท่านเจ้าอาวาส ครับ
เจ๊บอกว่าเจ๊สาบานว่าเป็นอุบัติเหตุอืม
เจ๊สำนึกผิดแล้วเจ๊จะตั้งขันแปดขันห้าไปไหว้ท่านเจ้าอาวาส
สาบานว่าวูบจริงแล้วมันสะดุดเสือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะเจ๊บอกว่าเจ๊สะดุดเสือ
แล้วเจ๊ก็ล้มเพราะเจ๊นอนน้อยมันก็เลยวูบ
เจ๊บอกโอ้โหเจ๊มีภาระหลายอย่าง
เนี่ยสะดุดเสือเจ๊บอกแบบนี้อะ เจ๊บอกเจ๊วูบสะดุดเสือ
เจ๊บอกว่าเจ๊มีภาระหลายอย่างอะไหนจะเปิดร้านขายของชำไหน
เลี้ยงหลานลูกของน้องชายสองคน
ไหนจะดูแลแม่ที่แก่ชะลาเจ๊ก็เลยเหนื่อยหน้ามืดเป็นลม
ขอโอกาสหน่อยได้ไหมขอที่ยืนในสังคมหน่อยได้ไหม
ยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่ไปยุ่งเรื่องภายในวัดอีกต่อไปแล้ว
ให้เป็นหน้าที่ของทางวัดตัดสินใจกันเอาเอง
เจ๊จะเดินหน้าทำบุญเป็นโยมอุปถักษ์ที่ดีต่อไป
ส่วนท่านเจ้าอาวาสท่านก็ยอมรับคำขอโทษนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านบอกว่าไม่เอาละสามล้านก็รับคำขอโทษจากเจ๊บัวบานก็แล้วกัน
ซึ่งจริงแล้วท่านเจ้าอาวาสกับเจ๊บัวบานเป็นญาติกันนะคะ
คือนามสกุลเดียวกันเลยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็เขาขอโทษแล้วก็จบกันไป
แต่ทีนี้ค่ะเราส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ขอนแก่นเลยนะคะ
ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่าข่าวนี้คนพูดถึงเยอะมากจริง
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้วยซ้ำว่าในสำหรับพัฒนาหารที่แบบเทกระจาดใส่ท่านเจ้าอาวาสมีอาหารอะไรบ้าง
ถึงทำให้ท่านปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวแต่อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อน
เจ๊บัวบานสดผ่านเฟซบุ๊ก ยี่สิบสี่ ธันวาคม คือก่อนเกิดเหตุการณ์ล้ม สาม วันนะคะ
เชิญชวนชาวบ้านให้ไปขับไล่ท่านเจ้าอาวาส และมีการโพสต์เอาไว้ว่าจะสึกหรือไม่สึกดีคะท่านเจ้าอาวาส
แล้วไอ้จากคลิปคลิปนี้แหละ ค่ะคุณผู้ชมคะมัน ทำให้ ชาวบ้าน และหลายคนเขาเชื่อ ว่า ไปด้วย กันที่วัดนะคะ โอ้ ยโอ้โห หิ้ว เลยค่ะ อย่า
ไอ้ที่เจ๊ล้มอะ เจ๊ตั้งใจหรือเปล่ามันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุนะเอาลองดูคลิปนี้นะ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
ว่าเจ๊จะล้มเหมือนตั้งกล้องถ่ายตั้งแต่เจ๊เดินมาเลยอะ
ก่อนจะล้มแล้วก็มันมีเสียงว่าสุดยอดไปเลยเหมือนเชียร์เจด้วยซ้ำ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางมันทนาอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นหลานของพระประเสริฐค่ะเป็นคนถ่ายคลิปนี้
บอกว่าสาเหตุที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้
ก็เพราะว่าได้ยินเจ๊บัวบานประกาศเรียกชาวบ้านให้ไปขับไล่ท่านเจ้าอาวาส
แล้วบอกว่าจะแกล้งก็เลยไปสังเกตการณ์
แล้วสังหรณ์ใจว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง ครับ
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นจริง
บัวบานเขาไลฟ์สดพูดลักษณะเหมือนว่าจะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ก็เลยวันนั้นพี่ก็เลยออกมาวัด จะมาทำแบบนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวทำแกงเห็ดใส่ก็ได้นะ ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะเพราะว่าพี่แล้วก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะทำจริงนะคะ
ค่ะ ก็คือ ก็เลยก็คือ
คือพอมาถึงวัดพี่ก็เห็นพี่เขาน่ะถือสำรับแล้วค่ะ
จะไปประเคนเจ้าอาวาสพี่ก็เลยว่าตั้งกล้องดีกว่า
เผื่อว่าพี่เขามันจะมีแบบที่พี่เขากล่าวมาล่วงหน้าจริง
คนถ่ายคลิปก็เลยจะบอกว่าฉันไม่เกี่ยวนะ
ฉันไม่ได้มาเชียร์เจ๊บัวบานนะเสียงเชียร์มันเป็นเสียงคนอื่น

ที่เจ๊บอกว่าจะมาขับไล่ท่านเจ้าอาวาส
แล้วพอวันนี้ไปทำบุญก็เลยไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น

ใช่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวกับเจ๊
วันนี้ค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยเจ้าคณะตำบลโนนพยอม
ไปที่วัดเจริญวารีนะคะที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ได้นิมนต์พระประเสริฐท่านเจ้าอาวาสและญาติโยมมาสักประมาณหกคน
มาร่วมสอบถามพูดคุยและหาทางออกร่วมกันนะคะ
ส่วนด้านนอกกุฏิก็มีชาวบ้านหลายคน
ที่ติดตามข่าวนี้แล้วก็มาที่วัดด้วยนะคะ
คือทั้งหมดทั้งมวลนี้อยากจะคุยกัน
เพื่อยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
และสอบถามสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันโอ้โหที่มาที่ไปมันเกิดจากอะไร
พระประเสริฐท่านก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ทีมข่าวไปดูด้วยกันเลยก็แล้วกัน
โรงเย็นหรืออุปกรณ์ต่างที่เจ๊บัวบานบอกว่า
ท่านเจ้าอาวาสเอาไปขายโดยไม่แจ้งทางคณะกรรมการวัดน่ะมันคืออะไร

คือโรงเย็นที่ว่านี้มันเป็นโรงเย็นที่ญาติโยมซื้อมาถวายวัด
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้งานมานานมาก อ่า

มันพังเสียหายจากการถูกน้ำท่วม
ก็เลยขายให้คนรับซื้อของเก่าสี่ร้อยบาท
รถตัดย่าขายไปสองร้อยรวมเป็นเงินหกร้อย
พระประเสริฐท่านบอกว่าก็ไม่ได้ปรึกษาใคร
เพราะว่าสิ่งที่ขายไปมันใช้งานไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ
แล้วถามว่าที่ขายไปแล้วเนี่ยได้เงินมาเอาไปไหน
เงินก็ไม่ได้เก็บเองเงินก็เอาไปมอบให้กับคณะกรรมการวัด ครับ
พระท่านก็เลยถามว่าแล้วแล้วฉันทำผิดตรงไหนล่ะอืม
ส่วนถามว่าแล้วท่านตอนนี้บาดเจ็บตรงไหนยังไงบ้าง
โดนเทกระจาดเข้าไปทั้งตัวแบบนั้นน่ะนะคะท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า
หน้าผากด้านขวาเนี่ยนะมันถูกกระแทกไง ถาดมันกระแทกเข้าหน้าผากเลยนะคะ ครับ
ส่วนที่หน้าอกก็เจ็บนะคะไปหาคุณหมอมาแล้ว
คุณหมอก็จัดยาให้ท่านได้ฉัน พระประเสริฐท่านบอกว่า
พร้อมให้อภัยพร้อมถอนแจ้งความ
คือถ้ามากราบขอขมามาอะไรเนี่ยนะขอชาวบ้านมาเป็นสักขีพยานหน่อยก็แล้วกันนะ
แล้วท่านจะถอนแจ้งความเลยแต่ถ้าเกิดมันเป็นขดงคดีไปแล้วที่แบบ
ถอนแจ้งความไม่ได้หรืออะไรเนี่ยท่านก็ไม่รู้กฎหมาย

กันยากอีกหนังไทยไม่ใช่หนังนอก แล้วก็หมายถึงว่า คือถ้าเขามาขอขมาเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ว่าอะไร แต่ว่ากฎหมายก็ญาติโยมเขาก็ยังไม่ไม่ได้ยอมเนาะ
ก็ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าที่มันปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวเนี่ยนะ
แกงหน่อไม้ดอง ลอดช่องแกงปลาซุปหน่อไม้น้ำพริก ผักสดมันเป็น น้ำพริก
จัดทั้งนั้นเลย ท่านก็เลยปวดแสบปวดร้อนอะนะคะ แกงทั้งนั้นเลย
ส่วนหน้าผากคือโดนถาดกระแทกเข้าหน้าผากท่านนะคะ นี่ถ้าตัดลอดช่องกับผัดสดไป
ที่เหลือนี่แสบร้อนทั้งนั้น ทั้งตัวอืมทีนี้ค่ะเราก็อยากจะคุยกับเจ๊บัวบานวันนี้เนาะ
เพราะว่าเราได้คุยไปแล้วเมื่อวานก็คือพยายามจะตามไปหลังจากเจ๊บัวบานไปออกรายการโหนกระแสนั่นแหละ
เมื่อช่วงค่ำทีมข่าวของเราก็ไปถึงหน้าบ้านเจ๊บัวบานเลยอยากจะคุยด้วย
ครับแต่ญาติบอกว่าวันนี้เจ๊บัวบานไม่ได้กลับบ้านก็วันนี้เจ๊ก็ยังไม่ได้ไปขอขมา
พระประเสริฐนะคะเดี๋ยวรอดูว่าเจ๊จะไปขอขมาวันไหน
แต่พระประเสริฐท่านบอกว่าก็ไม่รู้ท่านกังวลใจหรือเปล่าไม่อยากให้เจ๊มาคนเดียวบอกขอญาติโยม
ชาวบ้านมาเป็นพยานหน่อยแล้วกันถ้าเจ๊จะมาขอขมา

คือถ้าฟังจากที่เจ๊บัวบานคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย เหมือนกับว่าเจ๊บอกโอ้โหเจ๊เองก็ภาระเยอะนะ
ถ้าเป็นคดีคงคดีความอะไรไปเนี่ยแม่มันเดือดร้อนแน่
เพราะฉะนั้นถ้าเจ๊รู้ว่าเจ๊ภาระเยอะนะเจ๊บัวบานเจ๊ทำอะไรเจ๊ก็ต้องรอบครอบ
ใช่ไหมทำอะไรก็ต้องรอบครอบเพราะเราภาระเยอะเนี่ยใช่ไหม
โอ้เกิดหลวงพ่อท่านไม่ถอนแจ้งความขึ้นมานี่ยุ่งอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เจ๊ก็ไม่ควรจะทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจะถูกดำเนินคดีแบบนี้
ถ้าไม่นับคดีอาญาเนี่ยเรื่องราวลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นไหม

แป๊บเดียวเนี่ยแค่ทำไปแค่นั้นแหละบาปกรรมมันมาเลยเห็นไหม

ความร้อนอกร้อนใจความแบบโอ้มันอยู่ไม่เป็นสุขแล้วอะ